อัปเดตคู่รักกันหน่อยนะคะหลังจากที่ป่วยติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ตอนนี้หลังจากที่หายป่วยแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังมากขึ้นนะคะ
ที่สำคัญค่ะเร็วนี้กำลังจะออกงานเป็นครั้งแรก
โดยสภามวยเอเชียนะคะ
เขาจะไปรับรางวัลจากสภามวยเอเชีย
ที่จะเปิดเผยตัวตนสู่สาธารณชนว่าติดเชื้อไวรัสโคโรนา
จนเกิดการกระตุ้นเตือนให้สังคมเฝ้าระวัง
และเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ประเทศไทยมีจำนวนผู้ติดเชื้อลดลงอย่างเห็นได้ชัด
ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้รับเกียรตินี้
โดยอนุญาตให้สื่อมวลชนไปเก็บภาพและสัมภาษณ์ได้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ในมาตรการการเว้นระยะห่างนั่นเองนะคะ
ตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีอีวงอีเวนต์กลับมาบ้างแล้วนะคะคุณผู้ชม
แต่ต้องบอกว่ามาตรการในการเว้นระยะห่างหรือการดูแลตัวเองก็ยังคงต้องมีอยู่นะคะจริง
ก็เลยต้องนี่ไงคะในสังคมเรามีการพักกองทงกองถ่ายกันไปยาวเลยคุณผู้ชมค่ะ